ผู้หญิงคนนี้เธอไปกู้เงินนอกระบบมาแล้วก็กู้มาเยอะด้วยค่ะ

กู้มาเนี่ยจะไปปล่อยต่อ
ทีนี้พอเอาไปปล่อยต่อปรากฏว่าลูกหนี้ต่างของเธอ

ทีนี้เธอก็เลยโดนคนที่เขากู้เงินเนี่ยตามมานะ
คุณมีการลักพาตัวแล้วก็ขู่รีดเงินด้วย
ทีนี้ผู้หญิงคนนี้เธอรอดมาได้ยังไง
เดี๋ยวคุณผู้ชมดูจังหวะที่พยายามจะไปช่วยเธอหน่อยค่ะ
คนลูกบ้านได้ครับ ผมมาดูช่วยได้เลย
อันนี้คือความขอจากเจ้าหน้าที่ไม่เป็นไร เจ้าหน้าที่เขาร้องขอ เจ้าหน้าที่ร้องขอแล้ว ไม่เป็นไร
โอ้โหเนี่ยคุณผู้ชมคลิปนี้เนี่ยนะ
ฝั่งผู้เสียหายเนี่ยคือนางสาวเออายุยี่สิบห้าปี
เธอเอาคลิปนี้ตอนที่ครอบครัวเธอ

เพราะว่าอะไรตอนนั้นเธอถูกแก๊งเงินกู้นอกระบบ
ขังตัวเธอเหมือนกับลักพาตัวเธอไป

ได้ตอนประมาณตีสี่ของวันที่ห้ามกราที่ผ่านมาค่ะ
ทีนี้ก็เลยเอาคลิปนี้ไปแจ้งความ

โดนแก๊งเงินกู้นอกระบบทำร้ายร่างกายเนี่ย
ไปบอกกับทนายรัชพลศิริสาครให้ทนายช่วยเหลือหน่อยว่า
เธอจะต่อสู้ทางคดียังไงได้บ้าง
เพราะว่าตัวของนางสาวเอ๋เนี่ยนะคะไปกู้เงินนอกระบบจากในทุนมา
แล้วไปกู้มาเยอะไงสามสิบเจ็ดล้าน
อัตราดอกเบี้ยที่เธอกู้มาเนี่ยคือร้อยละ สองจุดห้า ต่อวันนะ
ถามว่ากู้มาเยอะเธอจะเอาไปทำอะไร
เธอจะไปปล่อยกู้ต่ออีกทอดนึงค่ะ
แล้วเธอคิดอัตราดอกเบี้ยเนี่ยคือร้อยละสามต่อวัน
ทีนี้ เธอมาเจอปัญหาเพราะว่าอะไร
หนี้ต่างของเธอน่ะไม่ยอมจ่ายตังค์ไม่ยอมจ่ายเงิน
เธอก็เลยไม่มีเงินที่จะไปให้กับนายทุน
แล้วตอนแรกพอไม่มีเงินไม่มีเงินที่จะไปจ่ายกับแก๊งเงินกู้
ก็เลยกลายมาเป็นประเด็นเลยค่ะคุณผู้ชม
เธอเล่าให้ฟังว่าวันนั้นน่ะห้ามกราเนี่ยนะ
เธอโดนผู้หญิงหกคนผู้ชายสองคนเนี่ย
บุกมาถึงบ้านพักเธอที่อุดรแล้วทำร้ายร่างกายเธอนะ
ลากตัวเธอเนี่ยขึ้นรถพาตัวเธอจากอุดรเนี่ยไปขอนแก่นค่ะ
แล้วแก๊งเงินกู้นี้แก๊งในทุนเนี่ยเขาขู่ว่าจะฆ่าเธอ
จะทำร้ายร่างกายแล้วก็พยายามขู่บังคับให้เธอโอนตังไปคืน
ทีนี้ตอนนั้นเธอก็มือไม้สั่นหมดเลยนะ
พยายามบอกว่าเดี๋ยวจะโอนเงินคืน
จังหวะนั้นที่เธอกำลังจะโอนเงินคืนเธอแอบส่งพิกัดให้กับครอบครัว
แล้วบอกว่าเธออยู่ตรงนี้อยู่ที่ขอนแก่นตรงนี้
ครอบครัวเนี่ยนะคะพอได้รับข้อความแล้วก็เลยไปแจ้งตำรวจ
จนตำรวจสามารถมาช่วยเหลือเธอได้ค่ะ
ปลอดภัยของหนูแล้วก็ครอบครัวค่ะ คือตอนเนี้ยไม่ปลอดภัยไม่ปลอดภัยค่ะ คือเขายังแบบว่ามีการโพสต์ตามหาตัวหนูแล้วก็ ถามหาตัวหนูว่าหนูอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน กับคนใกล้ตัวหนูอย่างเงี้ยค่ะ ครับ คุณอริยาครับเขาถาม

กันแล้วก็มีรูปของคุณเนี่ยเหมือนว่านั่งปกติอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โหตัวของคุณเอ๋เนี่ยก็กลัวไปหมดเลยค่ะตอนนี้
แล้วเธอบอกด้วยนะว่าตอนนี้โอนทั้งเงินต้นโอนทั้งดอกเบี้ยเนี่ยคืนไปแล้ว
เราถามว่าเอ๊ะที่บอกว่ากู้มาสามสิบเจ็ดล้านเนี่ย
รวมดอกเบี้ยด้วยที่บอกว่าร้อยละ สองจุดห้า ต่อวันเนี่ยโอนคืนเข้าไปเท่าไหร่แล้ว
บอกว่าโอนไปแล้วรวมห้าสิบเจ็ดล้านแล้วค่ะ
มีทั้งที่ดินมีทั้งรถให้กับนายทุนไปด้วย
แต่ตอนนี้สิ่งที่เธอกลัวก็คือความปลอดภัยนั่นเอง
ไม่รู้ว่าแก๊งเงินกู้ที่เป็นในทุนเนี่ย
ตามมามาเอาคืนมาอุ้มมาลักพาตัวเธออีกหรือเปล่า
เธอก็เลยต้องปรึกษาทนายหาทางต่อสู้ทางคดีนะคะ

ตำรวจตั้งข้อหาแก๊งเงินกู้นอกระบบแล้ว
ก็โดนเรื่องข่มขืนใจผู้อื่นแล้วก็ทำร้ายร่างกายนะคะ
ส่วนของทนายเนี่ยทนายก็ตั้งข้อสังเกตนะ
ว่าเอ๊ะแก๊งเงินกู้นอกระบบเนี่ย
เขาปล่อยเงินกู้ระดับเป็นแบบ
เป็นสิบล้านเป็นร้อยล้านเป็นพันล้านเนี่ย
นี่เป็นผู้มีอิทธิพลเป็นมาเฟียในพื้นที่หรือเปล่า

มีตังค์มาปล่อยกู้เยอะขนาดนี้ค่ะ
อยากให้ตำรวจช่วยตรวจสอบด้วย
เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นนายทุนรายใหญ่จริงเนี่ยนะ
ผู้เสียหายคนนี้หมายถึงทางฝั่งคุณเอ๋
จะกลายมาเป็นพยานคนสำคัญเลย

ก็ต้องสาวต่อไปถึงขบวนการต้นต่อด้วยนะคะ